คุณผู้ชมครับในอนาคตรัฐบาลมีแผนจะพัฒนาท่ามเรือของระนองนะครับ
ให้เป็นจุดเชื่อมต่อในการเป็นประตูสู่กลุ่มประเทศแถบมหาสมุทรอินเดียนะครับ
ซึ่งจะสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะสามารถย่นเวลาในการขนส่งได้สามเท่าตัวทีเดียวนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
ท่าเรือน้ำลึกระนองฝั่งอันดามันแห่งแรกของไทย
ที่สามารถขนส่งสินค้าโดยไม่ต้องอ้อมแหลมมาลายูผ่านช่องแคบมะละกา
ช่วยลดระยะเวลาการขนส่งสินค้าไปยังประเทศในแถบมหาสมุทรอินเดีย
ทั้งบังคลาเทศ ภูฏาน อินเดีย พม่า เนปาล และศรีลังกาได้ถึง สาม เท่าตัว
หรือใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วัน
เมื่อเทียบกับเส้นทางเดินเรือที่ท่าเรือแหลมฉบัง

ซึ่งใช้เวลาสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ วัน
ภาครัฐและเอกชนจึงพยายามผลักดันให้จังหวัดระนอง
เป็นประตูการค้าสู่กลุ่มประเทศบิมสเทค
หรือที่เรียกว่ายุทธศาสตร์อันดามันเกตเวย์
แม้ว่าปัจจุบันจังหวัดระนองจะมีการส่งออกสินค้า
ผ่านทางทะเลฝั่งอันดามันมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ

จะสังเกตอย่างเห็นได้ชัดครับว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงา
เนื่องจากเอกชนหลายรายยังไม่กล้าที่จะมาใช้บริการ
เพราะติดขัดปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ที่ยังสูงกว่าท่าเรือเอกชนที่มีอยู่ในปัจจุบันครับ
ระบบบริหารจัดการที่ยังไม่เพียงพอ
เช่นการขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ที่ต้องใช้ระยะเวลานาน

ประกอบกับภาครัฐยังไม่มีความชัดเจน
เรื่องการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมเชื่อมการขนส่งทางถนนและทางราง
โดยเฉพาะโครงการแลนบิดชุมพรระนอง
เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เอกชนขาดความเชื่อมั่น
ที่จะมาใช้บริการท่าเรือแห่งนี้

ที่มีการขนส่งสินค้าจากละนอง

ไม่ว่าจะเป็นขนส่งปูนซีเมนขนส่งน้ำตาล
สินค้า อุตสาหกรรมในงานก่อสร้างวัสดุก่อสร้างต่างๆเยอะมากนะฮะ
แต่ด้วยระเบียบของการท่าเรือนี่ก็ต้องปรับปรุงระเบียบ
หรือว่าสร้างแรงจูงใจเพื่อยังไงก็
ให้มีการขนส่งสินค้ามีราคาค่าใช้จ่ายพอ
ท่าเรือของเอกชนหรือถ้าหรือต่ำกว่าถ้าจะเป็นไปได้ครับ
สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.
สำหรับการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้
เพื่อการคมนาคมขนส่งภาคพื้นดิน
เชื่อมระหว่างทะเลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน
ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวด้วย

จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติ
คนภาคใต้บอกว่าถ้าหากท่าเรือเนี่ย
สามารถจะเป็นท่าที่ขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมที่ผลิตจากเกษตร นะ ใช้ได้ ลงตัว
แต่ นะฮะต้องไปดูในพื้นที่นะที่จะพัฒนาท่าเรือในพื้นที่นะ
คนมีส่วนที่เห็นด้วยก็เยอะ มีส่วนที่ต่อต้านก็มี
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ส่วนสำคัญก็คือว่าต้องชี้แจงข้อมูล นะให้คนในพื้นที่เนี่ยเข้าใจ
เมื่อโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเข้าสู่ท่าเรือระนองแล้วเสร็จสมบูรณ์
หลายภาคส่วนเห็นตรงกันว่าจะทำให้มูลค่าการนำเข้าส่งออกของท่าเรือแห่งนี้
เติบโตเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้า เท่าตัว
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน